อันนี้ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากพอสมควรนะคะ
เหตุการณ์ขณะโชเฟอร์แท็กซี่น่าจะมึนเมา
แล้วก็ลงไปต่อยกับตำรวจ

เหตุการณ์เกิดไม่ไกลกับที่ทำงานเรา

ลงมาก็ใส่เลยนะคะสำหรับพี่โชเฟอร์คนนี้
แล้วก็บริเวณโดยรอบก็มีการตะลุมบอลกันด้วย
ที่มีชื่อว่าวิรัตมานะดำรงธรรมนะคะ
เขาบอกไว้ว่าถ่ายไว้สดร้อนเลย

แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์
พฤติกรรมของคนขับแท็กซี่ที่ไม่เหมาะสมค่ะ
ด้านสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะคะ
ก็ได้ติดต่อไปยังพันธุ์ตำรวจโทฐานุพงศ์แสงซื่อ
รองผู้กำกับการปราบปรามสนสุทธิศาลค่ะ
เปิดเผยว่าเหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมานี่เอง
คนขับรถเมย์เห็นรถแท็กซี่ขับไม่ปลอดภัย
สายไปสายมาบริเวณปากซอยอินธรรมระ ยี่สิบห้า
ใกล้ๆสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเราไม่ไกลเท่าไหร่
แจ้งกับดาบตำรวจชุมพลจันนินลาผบหมู่ปราบปรามสนสุทธิสาร
ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมาพอดีให้ทราบค่ะ
ก็เป็นห่วงนั่นแหละเห็นรถสายไปสายมาก็เลยแจ้งซะหน่อยแล้วกัน
หลังจากนั้นดาบตำรวจชุมพลก็เลยขี่รถไปตามหาแท็กซี่
จนเจอที่บริเวณปากซอยอินธรรมระ สี่สิบ
ขณะกำลังรับผู้โดยสารขึ้นรถค่ะ
ดาบตำรวจชุมพลที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็เลยได้บอกกับผู้โดยสารว่า
อย่าขึ้นรถเพราะแท็กซี่เมาอันตราย
ซึ่งจังหวะนั้นแหมกำลังจะได้ผู้โดยสารไงแท็กซี่คันนี้มาบอกให้ลงจา โมโห
ถโมโหค่ะ โชเฟอร์ก็ฉุนเลยเข้ามาต่อยตำรวจเข้าอย่าง จังนะคะ ซึ่งเหตุการณ์ต่อจากนั้นดาบตำรวจชุมพลก็จับตัวโชเฟอร์แท็กซี่ส่งร้อยเวรในข้อหาเมาแล้วขับ อือฮึ
ซึ่งก็เป็นไปอย่างที่คาดจริงๆว่ากับการตรวจวัดเป่าแอลกอฮอล์แล้วเนี่ย
มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดเยอะกว่าปริมาณที่กฎหมายกำหนด
แต่ว่าดาบตำรวจชุมพลเขาใจเย็นนะ

แต่ว่านี่จังหวะคนที่ไม่ใจเย็นก็คือพี่ประชาชนรอบข้าง
ถูกต้องค่ะก็เห็นแบบนี่มันไม่เหมาะสม
อยากจะมาช่วยตำรวจที่พยายามปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถอยู่
คุณพี่ที่ถือถุงเมื่อกี้มาฟาดเต็มแรงสองสามที
จริงนะคะ นะครับ